ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะเราได้เห็นบรรยากาศ
งานพิธีไว้อาลัยให้กับคุณแตงโมนิดากันแล้ว
หลายคนบอกว่าโอ้โหงานเนี่ยสวยงาม
เหมือนกับว่าส่งนางฟ้าขึ้นสวรรค์จริงนะคะ
ซึ่งในงานเนี่ยเขามีการประดับประดาษ

ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยเป็นสีขาวทั้งหมดเลย
เป็นสีที่คุณแตงโมชื่นชอบนะคะ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐของเรานะจะพาไปดูความหมายของดอกไม้แต่ละชนิด
ว่าเขาสื่อความหมายถึงอะไรกันบ้าง
ติดตามจากรายงานพิเศษกันค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าการจากไปของนักแสดงสาวแตงโมนิดา
อย่างไม่มีวันกลับสร้างความเสียใจให้กับครอบครัวคนรอบข้าง

ซึ่งทุกคนที่รักแตงโมจึงมารวมตัวกัน
เพื่อทำให้นักแสดงสาวเป็นครั้งสุดท้าย
ตลอดพิธีไว้อาลัยทั้งสามคืนนี้
โดยอีกหนึ่งสิ่งที่ทุกคนตั้งใจจะทำให้กับนักแสดงสาวผู้ล่วงลับ
ก็คือการเลือกดอกไม้มาตกแต่งในพิธีไว้อาลัย
วันนี้บันเทิงไทยรัฐจะพาไปดูความหมายของดอกไม้แต่ละชนิด
ที่นำมาประดับตกแต่งไว้ในพิธีไว้อาลัยของนักแสดงสาวผู้ล่วงลับค่ะ

หมายถึงความไร้เดียงสา ความสง่างาม ความอ่อนน้อมถ่อมตน
เมื่อนำมาใช้ในงานศพหรืองานไว้อาลัย
จะหมายถึงการมอบความรักที่บริสุทธิ์ให้แก่ผู้ล่วงลับ
ดอกไฮเดรนเยียเมื่อนำมาใช้ในพิธีอาลัย
จะมีความหมายได้หลากหลายรูปแบบ
ไม่ว่าจะเป็นการขอบคุณความรักที่หยิบยื่นให้กัน
ขอบคุณมิตรภาพอันสวยงามที่น่าจดจำ
และขอบคุณชีวิตที่ให้โอกาสเรามาพบกัน
ส่วนทางด้านดอกกล้วยไม้เองนั้นเมื่อนำมาใช้ประดับในงานศพ
จะเปรียบเสมือนการส่งความคิดถึงความห่วงใยแก่ผู้ล่วงลับ
และเป็นการสื่อว่าผู้ล่วงลับจะอยู่ในใจส่วนลึกตลอดไป
ดอกไม้อีกหนึ่งชนิดที่จะเห็นตกแต่งภายในงานเป็นจำนวนมาก
และยังเป็นดอกไม้ที่สาวแตงโมชื่นชอบอีกด้วย
นั่นก็คือดอกลิลลี่ เป็นดอกไม้แทนความรักที่นุ่มนวลอ่อนหวาน น่ารักสดใส
เป็นดอกไม้ที่แสดงถึงความประทับใจที่ผู้ทำมีให้ต่อผู้รับ
และซุ้มดอกไม้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนี้ถูกเนรมิตขึ้นโดย
นางเอกสาวตลอดการอ้ำพัชราภาและพี่เอสุปชัย
ซึ่งทั้งคู่ตั้งใจจะทำให้กับน้องสาวผู้ล่วงลับเป็นครั้งสุดท้าย
อยากส่งน้องไปอยู่บนสวงสวรรค์ที่แบบสวยเหมือนกับที่ทุกคนอยากให้น้องเป็นอย่างนี้ค่ะ
เราเข้าไปช่วยคนคนนึงแล้วแบบเหมือนมันกำลังจะดีอะ
แต่ทำไมมันถึงไม่สำเร็จ ทำไมมันต้องจบแบบนี้อะ พี่พี่รับไม่ได้อะตอนแรก
จริงพี่เอบอกไปหมดแล้วในคืนที่น้องไปหาพี่เอพี่เอบอกว่าพี่เอรักน้องมาก
เหมือนใครเคยเชียร์เชียร์ลูกเพื่อนไหมคะที่เวลาไปโรงเรียนที่เด็กคนหนึ่งกำลังวิ่ง
แล้วเรากำลังเชียร์อยู่ที่เส้นชัยมาเลยมาเลยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้ว
แล้วอยู่ดีมีปืนไปยิงปึ้งทุกอย่างจบภาพเป็นศูนย์หมดเลย

และนั่นก็คือความรู้สึกของพี่เอสุภาชัยที่มีต่อน้องสาวผู้ล่วงลับ
พิธีไว้อาลัยของนักแสดงสาวแตงโมนิดาจะจัดขึ้นวันนี้เป็นคืนที่สอง